ในการทำงานหนักแบบไม่มีวันหยุดเนี่ยเรื่องสุขภาพเป็นไงบ้างคะ
จากปวดหลังแล้วมีอาการอะไรอีกคะเห็นบอกว่าเป็นความดัน

ถ้าเมื่อไหลไปดูนะพ่อชมตรูให้หนูไปด้วย
มีเพลงที่แต่งเป็นของตัวเอง วันนี้ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ครับผม ได้ครับ
เจ็บใจอีหลี เมื่อฮู้ว่าน้องมีผัวใหม่
ยอดวิวตอนนี้ สองพันเก้าร้อย กว่าวิว
อกจากข้างใน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกาการแข่งขัน
นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินร่วมกันตามลำดับขั้น

และเงินทุนที่สะสมมา
จะตกไปอยู่กับผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบยก
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

เปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ

ล้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวี
ช่องสามสิบสองอยู่แห่งนี้แน่นอนที่สุดนะครับ
เรามีนัดกันทุกวันอาทิตย์
เวลาสิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติแล้ว
กับรายการร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน
จะเป็นการประชันความแม่นยำนะครับในเนื้อเพลง

นะครับคุณผู้ชมบนเวทีแห่งนี้นะครับของเราก็
จะมีนักสู้ถึงสองท่านด้วยกันขึ้นมาชิงเงินล้านจากทางรายการของเรา
ส่วนผู้ที่ร้องผิดนะครับไม่เป็นไรครับ
เรามีเงินทุนปลอบใจไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่นอน
แต่ถ้าทำได้ดีที่สุดร้องไปจนถึงยกที่สิบทั้ง
คนไม่มีใครผิดเลยรับไปเลยครับคนละหนึ่งล้านคนละหนึ่งล้านนะครับคุณผู้ชมรวมเป็นสองล้านบาท เข้าสู่ครึ่งทางของการชิงล้านในยกที่ห้าระหว่างนักสู้หนึ่งสมัยจากมุมแดง
ชายเล็กหนุ่มใต้ยอดนักสู้มุ่งมั่นทำงานเลี้ยงดูผู้ชราทั้งสี่ในบ้าน
พบกับผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงินป้าลำพึงคุณแม่ผู้ยอมเหนื่อยยอมระทม
เพื่อปากท้องของลูกและหลานมาเอาใจช่วยนักสู้ทั้งสองให้ถึงฝั่งฝันกันต่อได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ

รับสู่รายการของเรานะครับร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ
ทั้งสองท่านนะครับทั้งคุณลำพึงและคุณชายเล็กนะครับ

วันนี้ผมให้กำลังใจซึ่งกันและกัน

ผมมีดอกไม้มาฝากป้าลำพึง

แล้วเดี๋ยวฝากคุณลำพึงเนี่ยแล้วทางด้านล่างเนี่ยเขาโอเคด้วยไหม

ภรรยาของคุณชายเล็กแนะนำกันก่อนเลยคุณปอนะครับสวัสดีครับ
แต่คุณชายเล็กนี่มีดอกไม้มาดอกเดียวไม่ได้นะคะ
เพราะว่าฝั่งคุณลำพึงนี่เขามีเพื่อนสวยทั้งนั้นเลยเห็นไหมค
เพื่อนมาตั้งสี่คนนะคะ
ก็มีคุณตุ๊กตาคุณยุภาคุณราตรีแล้วก็คุณจอยนะคะสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับเดินทางบางท่านก็อยู่
เป็นเพื่อนทำงานที่กรุงเทพบางท่านนี่เดินทางมาจากจังหวัดอุตรดิษฐ์
บอกว่าเพื่อนบางคนนี้คบกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลยเดี๋ยวเราถามกัน
เป็นเรื่องราวที่คุยกันแต่ตอนนี้ยังไงครับดอกไม้
ขออนุญาตนะครับมอบให้กับป้ารำพึงครับ

นี่นานจะให้ทีแต่เดี๋ยว
บนเวทีแห่งนี้มันมีสุภาพสตรีสองท่าน
คุณชายเล็กคุณจะให้คุณ ดูลำเอียงจังเลยอะค่ะ

ฮะ เสกได้ ด้วยเหรอ โอ้ พูดเป็น เล่นน่ะ คุณมีเวทมนต์เหรอฮะ จริง
ผมเสกให้ก็แล้วกันผม มารายการนี้ทั้งที เฮ้ย
พูดเป็นเล่นนะ จริงๆครับเอาจากในกระเป๋าป๋าได้ไหมครับ
ไม่มีกระเป๋าผมมีดอกไม้ที่ไหน เอ้าเหรอ นี่อะอะอะ ผมเสก ให้เลย จริงๆ ในกระเป๋า ป๋ามีแต่เงินล้านไม่มีดอกไม้หรอกค่ะอะพร้อมหรือ ยังครับ
อะอยู่ในนี้อะ หนึ่งสองสาม ฮึบ โอ้โหเอามาจากไหนเอ้ยมาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย
ในกระเป๋าเมื่อกี้ ครับ เหรอ เออวันหลังเสกให้บ่อยๆขอเป็นเงินแล้วกัน

เมื่อก่อนเคยไปอยู่กับหัวหน้าครับ

แต่ผมไม่มีโอกาสได้ไปเล่นกับเขาหรอก
ก็เลยดูว่าเขาทำแบบนั้นแบบนั้นชอบ

บางทีวิชาพวกนี้เขาไม่สอนง่ายนะ
ต้องแบบมาดูนานจนเขาสงสาร
แล้วเหมือนวันก่อนที่หมุนถ้วยผมก็ฝึกเอง

เป็นสายแอบดูนะแอบดูแล้วจำมาได้หมดเลยเหมือนกันเนี่ย

คุณคิดว่าคุณเล่นได้คนเดียวเหรอคะมายกล

เห็นคุณลำพึงควักควักอ๋อไม่มีอะไรนะ
จับชุดเฉยนะคะ

ป้าลำพึงผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงิน
จะเป็นฝ่ายประเดิมศึกในยกที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาท
ป้ารำพึงหญิงแกร่งยอดนักสู้
เธอมีใบหน้าที่ชื่นมื้น
แต่ภายในอกแสนจะระทมเกินกว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะรับไว้ได้
ในวัยที่กำลังจะก้าวสู่ความชรา
แต่ด้วยเพราะภาระที่หนักหน่วง
ทำให้ป้ารำพึงไม่สามารถที่จะหยุดทำงานได้เลย
ต้องหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานค่ะ

ลูกชายอายุสามสิบปีค่ะ
ตอนนี้เขาได้แฟนอยู่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ส่วนลูกสาวเมื่อก่อนเขาก็มาทำงานอยู่กับป้านี่แหละค่ะ
เขาเป็นแคชเชียร์อยู่ที่ร้านอาหารค่ะ
พอช่วงสงการเขาก็ขอกลับไปเที่ยวบ้านที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
พอหมดสงกรานต์เขาก็โทรมาบอกค่ะ
บอกว่าเขาจะไม่กลับมาทำงานอีกแล้ว
ก็จะขออยู่ที่บ้านค่ะ

เพื่อนเขาโทรมาบอกว่าลูกสาวป้าถูกตำรวจจับ
เรื่องยาค่ะกับเพื่อนเขาแล้วก็แฟนเขาค่ะ
จากวันนั้นทำให้ป้ารำพึงต้องมีภาระเพิ่มขึ้น
เพื่อต้องเลี้ยงดูลูกสาวที่อยู่ในเรือนจำ
และหลานสาวที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นมา

ป้าก็เอาข้าวกลางวันที่เจ้านายกินเหลือ

ป้าก็เอาใส่ตู้เย็นไว้อีกค่ะ

ป้าอยากได้เงินรางวัลเพื่อกลับไปอยู่บ้านที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
อยากจะไปอยู่ดูแลหลานค่ะ

ทีนี้ในการทำงานหนักแบบไม่มีวันหยุด

น้ำแข็งหมดตอนนั้นอยู่ทำอยู่หมูกระทะค่ะ
มันต้องยกน้ำแข็งบดตรงพื้นนะคะเป็นถุงปุ๋ยอะค่ะ
ยกก็เอามาขึ้นไว้บนโต๊ะยกขึ้นแบบขยายขยายให้มันไอ้นี่
แล้วก็เอาเกลือโรยโรยแล้วก็เอาอาหารมาวาง อ๋อพวกอาหารซีฟู้ดเวลาวางโช
ค่ะเป็นความดันสูงกับไขมันอุดตันเส้นเลือดค่ะ
ส่งผลอะไรบ้างคะในแต่ละวันเวลาเราไปทำงาน
บางทีมันก็รู้สึกเวียนหัว

โอ้โหต้องพบหมอด่วนเลยนะครับ
ก็ให้ลูกชายพาไปหา ไปหาหมอด่วนเลยนะครับ
เพราะตอนนั้นทำแม่บ้านอยู่ตรงคอนโดลูกชายเขาก็ทำอยู่ด้วย ค่ะ
ถามหน่อยค่ะเห็นคุยกันแต่เรื่องลูกเรื่องหลาน

แล้วเรื่องลูกนี่ช่วยกันรับผิดชอบอะไรไหมคะตอนนี้
หรือว่า เขาเขาเขาไม่ได้รับผิดชอบอะไรเพราะว่าเขาเขาก็ไม่มีอะค่ะ
เวลาลูกไปขอเขาก็บอกว่าเขาไม่มีเพราะว่าเขาก็มีครอบครัวอีกใหม่อยู่แล้ว
เขาก็ไม่พอใจเหมือนกัน ค่ะ
อันนี้ก็เท่ากับเลิกกันเนี่ยตอนตอนลูกคุณลำพึงก็โตแล้วนะ

ขวบ สิบห้าแล้วก็โตแล้ว ลูกชายสิบห้า
บางทีมันจะต้องการพลังบางอย่างที่จะเอาไปสู้กับงานพลังที่เรียกได้ว่าบางทีเราสร้างเองได้การให้กำลังใจตัวเองอะโอเคมันประมาณนึง
แต่สุดท้ายแล้วมนุษย์ก็โหยหากำลังใจจากใครบางคนอยู่ดี คุณลำพึงเอากำลังใจมาจากไหนสามีก็ไม่มี
ก็จากลูกจากหลานนี่แหละค่ะ ก็คิดถึงเขาทุกวันว่าเราต้องอยู่ให้ได้เพื่อเขา ถ้าเราเป็นอะไรไปสักคนหนึ่งเขาก็ เขาพึ่งใครไม่ได้แล้วค่ะ ลูกสาวก็ไม่มีที่พึ่งแล้วถ้าป้าเป็นอะไรไป ค่ะ
ก็ต้องเอากำลังใจมาจากลูกจากหลานนี่แหละ เห็นบอกว่ากำลังใจที่ดีอีกอย่างหนึ่งเลยคือกลุ่มเพื่อน ค่ะ ค่ะ ค่ะเพื่อนค่ะ เวลาทุกข์ใจมาก็ ปรับทุกข์กันค่ะปรึกษากัน ครับ ปรึกษาเพื่อน สี่คนนี้คุณตุ๊กตาคุณยุพาคุณลาตรีคุณจอยปรึกษาใครเป็นอันดับ
ก็มีหลายเรื่องค่ะเขาก็
ทุกข์ใจเรื่องลูกเรื่องครอบครัวเขา

จะเป็นคนลุยอะค่ะ คนตลก เวลาไปไหนอยู่ในกลุ่มเพื่อนเขาก็จะร้องเพลงชอบร้องเพลง

เป็นห่วงเขาก็เขาอยู่คนเดียวอะค่ะ
ก็บอกว่าถ้ามีเรื่องอะไรที่
ไม่รู้จะไประบายไม่รู้จะไปคุยให้ใครฟัง
ก็มาคุยกับเพื่อนได้
เพราะเพื่อนคนนี้ก็เป็นเพื่อนนี่
เขาก็คบได้ทุกคนเพื่อนของเพื่อนนะคะ
ทีนี้คุณราตรีรู้เรื่องเพื่อน

มรสุมทั้งหมดเลยที่มันเกิดขึ้น
ก็บอกให้เขาต้องสู้ต่อไปอะค่ะ
เพราะว่าเราเป็นหัวหน้าครอบครัว

สุดท้ายแล้วชีวิตมันก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ
มันก็คือต้องสู้จริงนะคะ

เขาสู้ทุกอย่างงานเขารับเขาทำทุกอย่างค่ะ
แม้กระทั่งทำร้านหมูกระทะ
เป็นคนรับใช้ที่บ้านของเจ้านาย
เป็นแม่บ้านเขาทำทุกอย่างค่ะ
แล้วท่านไหนคะณที่ตอนนี้คือทำงานด้วยกันปัจจุบัน

คุณจอยเห็นเพื่อนเก็บอาหารเจ้านายมาทาน

เคยถามไหมว่าเธอเธอเงินเธอไปไหนหมด

เขาอธิบายให้คุณฟังว่าไง
ก็อธิบายมีภาระเยอะอะค่ะลูกหลานอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยเข้าใจเขาคือฟังเยอะไม่ได้ค่ะ
ฟังเยอะแล้วก็น้ำตาไหล ก็เลยไม่อยากถามเท่าไหร่ค่ะ
เป็นเรื่องของเขา เราฟังเยอะแล้วเรายังน้ำตาไหล ค่ะ

วันนี้มีอะไรอยากบอกกับเพื่อนคะก่อนเข้าสู่การแข่งขันค่ะเชิญค่ะ
อยากให้สู้ค่ะ ก็ขอให้ได้ล้าน เพื่อนๆสี่คนค่ะให้กำลังใจหน่อยค่ะสู้ๆ สู้
ก็กำลังใจนะครับสำคัญที่สุดอย่างที่บอกเพื่อนดีๆหาซื้อไม่ได้นะครับ
ก็นับว่ายังโชคดีนะครับคุณลำพึงในด้านมืดของชีวิตก็ยังมีเพื่อนๆ ที่ยังคบกันมาตั้งแต่โอ้โหสี่ห้าขวบ
คือเรียกว่า มองหน้าก็รู้ใจกันแล้ว นะฮะก็ยังเป็นกำลังใจให้กับคุณลำพึงเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้กับคุณลำพึงนะ
ให้ผ่านพ้นชีวิตช่วงนี้ไปให้ได้นะครับก็ในยกนี้ เงินทุนสะสมนะครับหกหมื่นบาท
พร้อมนะครับคุณลำพึงถ้าพร้อมแล้วอินโทรครับยกที่ห้าเงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาทของคุณลำพึงมาเลยครับ
เร็วมาก ถูกค่ะ โจ๊ะพรึ่มมาเลยนะเพลงนี้นะ
ไหวไหมครับคุณลำพึง ไหวนะฮะ ไหวค่ะ ค่ะ เป็นนักร้องวัยรุ่นมากนะ เพลงอะไรครับเพลงนี้
คุณลำพึงเขาคนอุตรดิษฐ์ก็ได้อยู่นะครับ
แต่เร็วนี่แหละค่ะคุณลำพึงไหวนะคะ
เพื่อนด้านล่างจะเต้นด้วยก็ได้นะคะเต้นได้นะคะ
แต่ถ้าคิดว่ามันไม่ไหวจริงนะครับก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ
เรามีตัวช่วยให้สามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอด
การแข่งขันคุณรำพึงยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
และในยกที่ห้านี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ค่ะ ใช้นะครับมาโอ้โห
เป็นครั้งแรกนะครับแสดงว่า มันเร็วใช่ไหมฮะอย่างที่คุณเป๊กกี้บอก กลัว หายใจ ไม่ทันบอกหมายเลขมาเลยก็ได้นะครับตัดสิน มันเร็วไม่มั่นใจกลัวหายใจไม่ทัน ค่ะ คิดถูกแล้วค่ะคิดถูกแล้วค่ะ
ใจใช้ตัวช่วยแล้วตัวช่วยเรามีแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองและก็แผ่นที่สามนะครับคุณลำพึงเลือก แผ่นไหนครับ แผ่นที่ หนึ่งนะครับหนึ่ง เอาละครับ หนึ่งค่ะ
พื่อนด้านล่างก็เชียร์หนึ่งนะคะแต่เชียร์กันแบบเขินๆนะเขิน นะฮะเอาละครับตัวช่วยแผ่นที่หนึ่งนะครับ
คุณลำพึงเลือกนะครับ ก็คือ คุณลำพึงเลือกได้ เพลงเก่งของคุณครับ เป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดเลยนะครับ
เพลงเก่งที่ให้ไว้กับทางรายการคือเพลงอะไรคะ

ได้สิทธิ์ร้องเพลงเก่งของตัวเองแทนเพลง
ยกที่ห้าแต่กติกาก็ยังคงเดิมคือห้ามร้องผิดเด็ดขาด
เพราะฉะนั้นขอให้โชคดีนะครับคุณลำพึง
ยกที่ห้านะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่ห้าเพลง มาครับ
พี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไปเมื่อต้นปี
ถ้าคุณพี่รู้ไว้ จะแบ่งเงินที่เหลือเก็บ
แล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สุดสวย
กราบพระก่อนนอนตอนลาตรี
ภาวนาทุกทีขอให้พี่รีบรวย
ถ้าเมื่อไหลไปดู
นะพ่อชมตรูให้หนูไปด้วย
พี่อย่าลืมชวนหนู
ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย
เดินแถวแถวสวนลุมและให้ไอ้หนุ่มงงงวย
พี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย

ปีใหม่ ดวงไม่เล่เกินไปพี่คงถูกหวย
อยากเห็นบ้านเมืองเฮืองโอฬารคงจะเทียมวิมานเพราะทุกย่านคนรวย
ถ้าเมื่อไหร่ไปดูนะพ่อชมตรูให้หนูไปด้วย
พี่อย่าลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย
หนูจะให้ช่างเขาแต่งใบหน้า แล้วไปซื้อคนตาเอามาใส่ให้สวย
ถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วย ถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วย
ถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย จบลงไปแล้วนะครับ
แม่ว่าว่าไปเพลงนี้ก็เร็วเหมือนกันนะฮะ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้เป็นเพลงเก่งส่วนตัวของคุณลำพึงครับ
ชอบมาตั้งแต่นานแล้วค่ะชอบมานานแล้วค่ะก็ตอนเป็นวัยรุ่นอยู่ก็ร้องเล่นกันประจำ ค่ะ ชอบเพลงพุ่มพวงด้วย ครับ ก็เลยชอบฝังใจมาเลย ของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
หลายปีนะเพลงนี้จำได้เป๊กยังเด็กอยู่เลยตอนเพลงดัง ค่ะ ใช่ครับ ตอนนี้คุณลำพึงจบแล้วต่อไป
ก็ คุณชายเล็กนะครับเชิญเลยครับแตะมือสัมผัสกัน นี่บอกให้แตะมือคุณลำพึง กอดภรรยาสักทีไหมกอดภรรยาสักที โอ้ยออกกำลังใจนะ ในย
นี้ป้าลำพึงถึงกับต้องงัดตัวช่วย
ออกมาใช้กันเลยทีเดียวแล้วโชคก็เข้าข้างได้เพลงเก่งมาร้องสมใจแต่
โดยปกติเห็นบอกคุณชายเล็กเป็นคนที่รักในเสียงเพลงมาก
ไปสมัครอยู่วงดนตรี ครับไปสมัครว่าจะร้องเพลง อ้าวเหรอ มีความ
ฝันตั้งแต่เด็กว่าเราอยากเป็นนักร้อง ไฟฝันอยากร้องเพลงครับ
แล้วพอไปสมัครได้ร้องเลยไหม เขาไม่ให้ร้องก่อนเขามีนักร้องอยู่แล้ว
ครับ ค่ะก็เลยว่าขอขอทำงานอยู่ในนี้ทำอะไรก็ได้
ก็เลยมีหน้าที่เก็บชุดแดนเซอร์ อ๋อเก็บชุดแดนเซอร์
เก็บชุดเดนเซอร์แล้วก็มีหน้าที่ขายพวงมาลัย ค่ะ
แล้วก็เก็บเก้าอี้คนดู ก็ช่วย ก็เลยคิดว่าแป๊บแป๊บ
ช่วยกันตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็ได้เลื่อนขั้นไง

ชุดแดนเซอร์เก็บเก้าอี้ขายพวงมาลัยอยู่อยู่นานไหมคะ ตอนนั้นช่วงที่ว่า
งานดนตรีเขาไม่มีหน้าฝน ครับ
ก็อยู่ที่พักทีนี้เพื่อนเพื่อนบางคนก็กลับบ้าน

บางคนเขาก็จ้างซักผ้า
ผมก็รับจ้างซักผ้าชุดแดนเซอร์ ค่ะ
แล้วคุณชายเล็กสุดท้ายแล้วได้เป็นนักร้องไหมคะ ในวงนั้นไม่ได้เป็น
แล้วทีนี้ก็ออกมาที่บ้านมาอยู่บ้านพักหนึ่ง
แล้วก็มีวงดนตรีแถวบ้าน อีกวงหนึ่ง
อีกวงแต่เป็นวงคอมเขาบอกว่ามีงานบวชงานแต่งงานอะไรเขาก็จ้าง
บอกให้ไปงานสามร้อยบ้างห้าร้อยบ้างแล้วแต่ จ้างครับ อันนี้คือจ้างเป็นนักร้องเลย
จ้างร้องแต่ต้องดูหน้าคอมหน้าจอ อ่า ก็ไม่ใช่เป็นดนตรีสดเป็นแบบว่าเปิด ใช้ดนตรี
ครับทีนี้บางทีเขาก็ใจดีเขาให้ติ๊บบ้างหน้าเวที
ให้ยี่สิบบ้างร้อยบ้างบางทีก็ได้เยอะ
แล้วเส้นทางการเป็นนักร้องก็เหมือนจะดีอยู่นี่ฮะแล้วมันมันไม่ต่อเนื่องยังไง
ทั้งที่มันเป็นความฝันของเรา ที่ผมเคยเล่าก่อนหน้านี้ว่า
คณะกายกรรมจากภาคอีสานเขามาเล่นหน้าโรงเรียนพอดี ผมก็ไปสมัครอยู่กับเขา ค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนแปลงทิศทางจากนักร้องก็ไปเป็นอยู่กายกรรมสุดท้าย
แต่ผมก็ไม่ทิ้งความฝัน ผมก็มาหาจุดตัวเองว่าเราชอบอะไรเรา ค่ะ
ในความสามารถของเรามีอะไรอีกบ้าง ผมก็เลยว่าผมอะ ชอบเขียนเพลง ค่ะ
ก็มีโอกาสเข้าไปหาครูเพลงแกก็สอนเขียนเพลงให้ผมร้องเพลง
ผมก็ร้องเพลงเชียร์กีฬาอะไรบ้างโรงเรียนกีฬาสี
บอกว่าสุดท้ายคุณชายเล็กแต่งเพลงมีเพลงที่แต่งเป็นของตัวเอง

ได้ครับ แล้วเพลงที่คุณชายเล็กแต่งชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ชื่อเพลงว่าขี้เดียดเครียดแค้นเป็นเพลงอีสาน ค่ะ
เพลงอีสานครับ เอ๊ะเป็นคนใต้ทำไมถึงแต่งเพลงอีสานล่ะคะ
คือผมก็อาศัยที่ว่ามีเพื่อนอีสานบ้าง
ผมก็ศึกษาคำจากเพื่อน ศึกษาจากเพลงบ้าง ศึกษาจากความรู้สึกบ้าง

ยอดวิวตอนนี้ สองพันเก้าร้อย กว่าวิว
น่ารักไม่แย่นะสองพันกว่าวิวอะ
ผมไปจ้างเขาเสร็จแล้วเนี่ยผมไม่มีตังค์ให้
ผมบอกกับน้องเขาว่า ผมขอผ่อนได้ไหม
จ้างทำอะไรคะ อ๋อ จ้างทำดนตรีครับ

งั้นวันนี้ขอฟังหน่อยแล้วเป็นเพลงของคุณชายเล็กนะคุณผู้ชม

ผมไม่มีตังค์ทำ อ่า นะคุณผู้ชมฟังหน่อยนะคะ
ฟังในรายการของเราแล้วก็ช่วยกันเข้าไปเพิ่มยอดวิวหน่อย
กับเพลงนี้ของคุณชายเล็กค่ะขี้เดียดเครียดแค้นค่ะ
เชิญรับฟังค่ะ

เมื่อฮู้ว่าน้องมีผัวใหม่
เพราะอ้ายบ่ถึงใจ แม่นบ่ถึงมีผู้อื่น
ฝากบอกว่าฮักแต่อ้าย
ผลสุดท้ายน้ำลายเจ้าของยังกลืน
จบแล้วความฮักเคยหวานชื่น
สุดฝืนที่จะฮักโตใด
พอแล้วคันหักบ่ดี
บ่ต้องมีเยื่อใยต่อกัน
เบิดฮักแล้วว่าจังสัน
เลยมีชู้ทั้งที่อยู่นำอ้าย
สาธุให้ผัวใหม่ของน้อง
เป็นคนมักเล่นคิดตัวหลายใจ
ตบตีให้เลือดออกร่างกาย
สำนึกได้อ้ายก็บ่
ขี้เดียดจนเคียดแค้น
บ่ใจแฟนถ้าสมน้ำหน้า
ช่างสมเพศเวทนา
กุศลาแล้วเด้อพาขวัญ
อ้ายนั้นเคยเจ็บมาก่อน
อยากให้ฮู้รสชาติเจ็บคือกัน
ย่างผ่านบ้านน้องมือนั้น
โยนผ้าขาวอ้ายขอลาก่อน
ความฮักที่เคยแสนหวา
เป็นตาย้านขี้เดียดจนเขียดแค้น โอ้ย เด้อลา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ไม่ธรรมดา นะโอ้แต่งเองด้วยนะคะเท่ตรงนี้นะ คะ ค่ะ นี่ ครับแต่งเอง ร้องเองทั้งหมด เลยนะครับมันมันแปลว่าอะไรครับขี้เดียดเนี่ย คื

แล้วเราก็บอกว่าเราเราเกลียดเธอนะ

แล้วก็ทำร้ายเธออะไรประมาณนี้
สุดท้ายแล้วเธอจะกลับมาหาเราเราก็ไม่เอาล่ะ

ฝากผลงานหน่อยฝากผลงานหน่อยค่ะคุณชายเล็ก ครับก็ขอ

สามารถเข้าไปฟังในช่อง YouTube ได้นะครับ
ฝากด้วยนะคุณผู้ชมเพิ่มยอดวิวให้ที
ใครอยากฟังเพลงแปลกและคนตายร้องเพลงอีสาน

กว่าความฝันนะคะมันไม่มีวันหมดอายุหรอกค่ะ
เมื่อใดก็ตามที่เราเราได้ทำอะไรที่เราชอบอันดับแรกเลย
ถึงมันจะไม่สำเร็จแต่เราก็มีความสุข
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำแล้วเรามีความสุข
นั่นก็ถือว่าสำเร็จไปแล้วค่ะขอให้โชคดี

ความฝันจะสำเร็จไม่ได้ถ้าไม่เริ่มทำ
แต่ตอนนี้มาเป็นนักร้องในรายการของเราก่อนนะครับ
ก็คือแค่ร้องให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงที่เขาแต่งไว้แล้วเท่านั้นเองแต่งเองยังแต่งได้ เนื้อเพลง
เพลงให้ได้เท่านั้นเองนะครับเอาละครับมาเริ่มกันเลยนะครับอินโทรยกที่ห้านะครับเงินทุนสะสมมูลค่า หกหมื่น บาทของคุณชายเล็ก
เลยครับ อืม เพลงอะไรครับคุณชายเล็ก จริงใจไม่รอกอครับ

ก็ยังมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยอีกหนึ่งตัวนะครับ
จากสองตัวที่เรามอบให้นะครับ
ในสามแผ่นป้ายในเพลงนี้ครับคุณชายเล็ก
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตั้งใจให้ดีมีสมาธิให้มั่นค่ะ
เพื่อยกต่อไปประคับประคองกันไปให้ได้ถึงเงินล้านค่ะ
ยกที่ห้านะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ห้าเพลงมาครับ
คำพี่บ่าวแรงจริงนะน้อง ไม่ได้มาโลกกัน
ใช่คำหวานหรือเพียงลมผ่านมาจากใจนะเธอ
ไม่เคยเพ้อไม่เคยฝัน ถึงใครอื่นเลยสักที
จากกี่เดือนจากกี่ปี ก็ยังมีมีเพียงแต่เธอสุดหัวใจ
ขอให้ฟ้าเป็นพยานทุกถ้อยคำออกจากข้างใน
เพราะรักเธอจนหมดใจ ขอให้เชื่อเชื่อในน้ำคำ
เธอเพียงคนเดียวยังไม่มีใคร ไม่ขี้หกให้สัญญา
รับรองพูดจริงๆเชื่อนะนง
พี่บ่าวนี้เล่งมาจากใจ ไม่โลโก
แรงไม่หวานซ้ำยังไม่หล่อก็มีใจรักจริง
เพียงให้เธอได้ทุกๆสิ่งแม่ไม่ดีเลิศเลอ
ไม่เคยเพ้อไม่เคยฝัน
ถึงใครอื่นเลยสักที จากกี่เดือนจากกี่ปี
ก็ยังมีจิตใจมั่นคงรักเธอคนเดียว

มั่นใจไหมครับทั้งสองท่าน นะ เป็นครั้งที่ห้านะ มั่นใจครับ
ขอให้ประกาศว่าร้องได้อีกเหมือนเดิมเท่านั้นเอง
ไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นจะดีที่สุดคือต้องไปด้วยกัน
ต้องไปด้วยกันค่ะ ต้องไปด้วยกันขอให้โชคดีนะครับ
ยกที่ห้านะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณลำพึงและคุณชายเล็กร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ใจจ
จริงอยากได้หนึ่งล้านบาทนะครับเพื่อที่จะเอาไปเปิดร้านของชำนะครับ ครับ

ป้าอยากได้เงินไปใช้หนี้ทกศค่ะแล้วก็เอาไปเลี้ยงหลาน
แล้วก็เอาไปรักษาตัวเองด้วยค่ะ
ยกที่ห้านะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณลำพึงและคุณชายเล็กนะครับ ร้อง

ดีใจค่ะร้องได้ในยกที่ห้านะคะสะสมเงินทุนร่วมกันค่ะ

ได้ครึ่งทางกันไปแล้วนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วห้ายกจากสิบยกนะครับ
แต่ละคนใช้ตัวช่วยกันไปคนละหนึ่งตัวช่วย
สายตาทั้งคู่นะบอกได้เลยคุณป่าเวลามองกัน
มองกันด้วยความ ด้วยความเห็นใจอีกฝ่ายหนึ่ง
แล้วก็มองกันด้วยว่าฉันก็จำเป็น
เพราะว่าอะไรฮะทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นส่วนของคุณลำพึง
หรือว่าของคุณชายเล็กก็ต่อสู้เพื่อคนในครอบครัว
เรียกว่าสายตัวแทบขาดมีพลังเท่าไหร่
คือใส่ลงไปหมดเลยเพื่อครอบครัวนะ
แต่ว่าณรอบนี้ค่ะคุณชายเล็กต้องลงไปนั่งก่อน

ป้าลำพึงผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงิน
จะเป็นฝ่ายประเดิมศึกในยกที่หก
มูลค่า แปดหมื่น บาท
ถามหน่อยสมมุติว่าลูกออกมาจากเรือนจำสิ่งแรกเลย
อยากคุยอะไรกับลูกเพื่อให้อนาคตดีกว่านี้
ตั้งใจนึกคำไว้บ้างหรือยัง

ขอให้ลูกกลับตัวกลับใจใหม่ทำตัวใหม่ซะนะ
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปก็คือ

แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีแม่สักคนหนึ่ง

ต้องมาดูแลลูกดูแลแม่ค่ะ

อย่าเห็นว่าแม่ไม่พูดไม่บ่น

เหนื่อยหนักแค่ไหนแล้วแม่จะไม่เหนื่อย

น่าจะได้บทเรียนอะไรไปพอสมควร
ออกมาก็คงจะแกร่งแกร่ง

หนูออกไปเนี่ยหนูหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วหนู

เป็นพลังใจซึ่งกันและกันเนอะค่ะ
ก็ต้องคอยดูแลกันไป

คุณผู้ชมเงินทุนสะสมมูลค่าแปดหมื่นบาท
ใครร้องผิดในรอบนี้พลาดพลั้งได้เงินทุนปลอบใจกลับบ้านหนึ่งหมื่นบาท

เพลงอะไรเนาะ

ยากง่ายสำหรับคุณลำพึงแค่ไหนคะ

อ่าถ้าคุณชายเล็กร้องถูกแล้วคุณลำพึงร้องผิด

แต่ถ้าร้องผิดทั้งคู่ก็จะได้เงินในยกที่แล้วนะครับ
หกหมื่นหารกันคนละครึ่ง ได้คนละสามหมื่น ตัวช่วยเหลือสิทธิ์ใช้ได้อีกหนึ่งแผ่นนะครับ
เพราะฉะนั้นในยกนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ
แอบผิดหวังเหมือนกันนะที่ไม่ใช้ตัวช่วยทำไมฮะ
เห็นซุบซิบซุบซิบเกิดอะไรกันขึ้นคะอยากให้ใช้เหรอคะ

กังวลใช่ไหมกดดันแทนนี่ขนาดกองเชียร์นะ
ขอให้ทำให้สำเร็จค่ะไม่ได้แข่งกับใครเลยค่ะ
เกมของเราคือแข่งกับตัวเองค่ะสู้ค่ะขอให้โชคดีค่ะ
ยกที่หกนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า แปดหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หกเพลง มาครับ
เนิ่นนาน ที่เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล
จากทุ่งนาเขียว ภูเขาสูงข้างทุ่งดอกไม้
มาสู้อยู่กลางแสงไฟเมืองไม่ยอมหลับ

ไม่ได้ดีขึ้นมาจะไม่ ยอมกลับ
งานหนักเพียงไหน
บอกหัวใจให้ยืนตั้งรับ
แม้ความจริงเฝ้าแต่นับคำว่าผิดหวัง
ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง

เศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล
จากเช้าจรดเย็นต้องเป็นคนมีเจ้านาย
เลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง
เหงาจัง กลับห้องมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลง
วันที่ปัญหา หอบภาระเข้ามาข่มเหง
ได้แต่บอกใจตัวเองไม่ให้หยุดฝัน โอ้ย กดดัน
กดดันตื่นเต้นด้วย
ร้องไปแล้วเป็นไงบ้างคะคุณลำพึง

ทั้งที่เสียงเพลงเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้างความสุข
แต่เวลาร้องเพื่อแลกมาด้วยเงินนี่มันช่างมันช่างกดดัน
โดยเฉพาะจะต้องถ้วยถูกทุกคำนะ
คนที่เคยร้องถูกมาอาจจะร้องเพราะนะครับ

แต่ว่าเพลงนี้จริงแล้วฟังแล้วเนื้อเพลงก็ไม่ได้ซับซ้อน

เป็นกำลังใจที่ดีให้กับคนแรงงานเลยนะคะ
เวลาหมดไม่สามารถให้คุณ ชายเล็กขึ้นมาร้องจนปิดยกที่หกกันไปได้
ต้องมาลุ้นกันต้องมาลุ้นกันในคราวหน้าครับคุณผู้ชม
คราวหน้านะครับมาลุ้นกันเลยว่า

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งแสนบาทกันหรือไม่
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านครับคุณผู้ชม

ที่นี่แห่งเดียวเท่านั้นครับทุกวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกาตรง

คุณผู้ชมค่ะชีวิตมันไม่ง่ายค่ะ

สู้กันต่อค่ะกับเกมต่อชีวิตค่ะ
ตรงนั้นก็มีเงินล้านเป็นเดิมพัน

เวลาในการดวนเนื้อเพลงวันนี้ได้หมดลงแล้ว
ป้าลำพึงก็ร้องผ่านยกที่หกไปแบบหายใจไม่ทั่วท้อง
ต่อไปก็ถึงทีของคุณชายเล็ก
ที่จะขึ้นสังเวียนมาร้องในยกที่หก

ศึกนี้จะลงเอยอย่างไร
มาเอาใจช่วยพวกเขากันต่อในครั้งหน้าครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาด

ได้เกือบแสนแล้วเนอะฝาก ใช้เหล็กต่อไปเนอะ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ผมกับป้ารำพึงด้วยนะครับ

คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยผู้สูงอายุ

พ่อผมพ่อผมนี่เป็นนิ้วในกลวยไต

คุณลำพึงและคุณชายเล็ก

ในครอบครัวหนูสงสารพ่อค่ะ

ตอนนั้นพ่อโดนโกงค่ะ
พ่อก็ไม่มีตังค์ค่ะ
ก็เลยต้องขายอุปกรณ์การช่างค่ะ

ทำให้เขาโดนโกงแล้วก็

พ่อก็เลยตัดสินใจขายเครื่องมือค่ะ

พอหนูได้ตังค์หนูก็จะเก็บเอาไว้ค่ะ
แล้วก็จะไปซื้ออุปกรณ์การช่างให้พ่อค่ะ ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้